เลยมีผู้ชายคนนึงเสพยาเสพติดจนหลอน
แล้วเดินเข้าไปที่สาราโรงธรรมสำนักสงฆ
ซึ่งตรงนั้นเนี่ยมีรูปปั้นของหลวงปู่ทวด
ประดิษฐานอยู่ครับเอาไม้มาเสร็จปุ๊บ
ฟาดเข้าไปที่เสียนรูปปั้นนะคะจนคือส่วนหัวเนี่ยนะคะ
หลุดกระเด็นออกมาเลยแล้วก็กองทิ้งเอาไว้แบบนั้นให้ชาวบ้านเขาไปเห็น
แล้วเขาบอกเขาทำใจไม่ได้เลยอยากให้ตำรวจจับ
นี่ตรงนี้นะฮะ นี่ค่ะเนี่ยนี่คือสาราโรงธรรมแล้วก็นี่ค่ะ

คือหัวหลุดออกมาแบบนี้เลยนะคะ
โมงที่ผ่านมาค่ะตำรวจสพลำทัพได้รับแจ้งนะคะ
ก็ลงพื้นที่มาที่สำนักทุ่งไซทองเป็นสำนักสงฆ์นะคะอยู่ในอำเภอลำทัพ
คือพระสงฆ์เนี่ยไปแจ้งความเอาไว้ว่าชายอายุประมาณสามสิบปี
เป็นชาวบ้านตำบลลำทับนี่แหละบุกเข้ามาเสพยาเสพติดจนหลอน
แล้วก็เอาไม้เนี่ยฟาดเสียนรูปปั้นจนหลุดกระเด็นออกมาแบบนี้
ซึ่งรูปปั้นหลวงปู่ทวดเนี่ยนะขนาดความสูงเนี่ยหนึ่งเมตรครึ่ง
หน้าตักกว้างประมาณแปดสิบเซนติเมตรอยู่ในสาราโรงธรรมค่ะ
พอก่อเหตุเสร็จปุ๊บผู้ชายคนนั้นก็วิ่งหนีไปเลยนะคะ
พระจิราวุฒามิโกคนที่เห็นเหตุการณ์นะคะท่านก็เล่าบอกว่า
พระกำลังนั่งคุยกันอยู่หน้ากุฏิผู้ชายคนนี้ก็เดินเข้ามาในวัด
แล้วตรงเข้าไปที่โรงทำแบบไม่พูดไม่จากับใครเลยนะ
จิราวุฒิก็รู้สึกสงสัยก็เลยเดินตามไปดู
โอ้โหจังหวะที่ไปถึงอะวิ่งเข้าไปห้ามก็ไม่ทันแล้วค่ะ
เพราะว่าผู้ชายคนนั้นน่ะหยิบไม้สำหรับตีกลองแล้วก็เงื้อ
ทุบเข้าไปที่เสียงรูปปั้นหลวงปู่ทวดทันทีเลย

นี่ค่ะ รูปปั้นหลวงปู่ทวดนี้เนี่ย
สำนักสงฆ์ก็บอกว่าได้รับมอบมาจากเจ้าอาวาสวัดลำทับนะคะ

เขาก็ได้บูชากันเพิ่งจะได้มาประมาณสักสามสี่เดือนที่แล้วนี่เอง

ซึ่งชาวบ้านที่เดินทางมาทำบุญเดือนสิบพอเห็นสภาพรูปปั้นหลวงปู่ทวด
แต่แต่ละคนบอกโอ้โหเสียใจอะเสียใจมากเสียความรู้สึกมาก
นี่คือการทำลายจิตใจชาวพุทธเลยอยากให้ตำรวจจับตัวผู้ชายคนนี้ให้ได้ค่ะ

นี่คือว่าคนไม่รู้จักวัน คือทำลายศรัทธาชาวบ้านนะครับ คือจริงๆมันไม่

คลั่งจริงเนี่ยมันก็เป็นอันตรายกับคนอื่นด้วยว่าเขาจะไปทำร้ายคนอื่นอีกหรือเปล่าเนี่ย

ตอนนี้ชุดสืบสวนกำลังเร่งติดตามตัวอยู่นะคะ
โดยเจ้าหน้าที่บอกว่ารู้แล้วล่ะว่าคนก่อเหตุเป็นใคร

ต้นก็คิดว่าเสพยาจนขาดสตินั่นแหละ

ทีนี้บอกคุณผู้ชมไว้แบบนี้เป็นความรู้จริงแล้วเนี่ย
ทุบทำลายรูปปั้นมีความผิดทางกฎหมายนะคะ
เป็นความผิดที่เข้าข่ายเรื่องของการทำลายทรัพย์สินที่เป็นพระพุทธรูป
หรือวัตถุในทางศาสนาที่ประดิษฐานอยู่ในศาสนสถาน

ระวังโทษจำคุกไม่เกินสิบปีนะคะ
เดี๋ยวชาวบ้านกับพระที่วัดก็คงจะช่วยกันบูรณะซ่อมแซมขึ้นใหม่ นะ